มาดูเรื่องนี้ครับพระท่านตัดเพาะแล้วบอกว่าโยมโจร
โยมโจรมาสามปีซ้อนแล้วนะโยมโจรจะไม่ละเว้นไว้สักปีเหรอ
นี่ปีนี้อัตมาติดกล้องวงจรปิดอัตมาไม่ให้โอกาสแล้วนะ
นี่เรื่องถึงตำรวจแล้วค่ะคุณผู้ชมมาขโมยเงินในวัด
แล้วมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วด้วยไงคะ
นี่ค่ะท่านเจ้าอาวาส พระครูโสพลรัตนากรเจ้าคณะตำบลนาซาย
แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดโพนแก้วที่บ้านโพลงามที่อำเภอเมืองนครพนมเนี่ยนะคะ
คือเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูแหละแล้วก็เห็นเลยคนร้ายคนนี้นะ
แม่พฤติกรรมท่าทางเขาลับๆล่อๆก็เอาให้ตำรวจสภ.เมืองนครพนม
ได้ตรวจสอบได้เก็บหลักฐานซึ่งผู้ชายคนนี้ค่ะล่าสุดดิฉันต้องใช้คำนี้
เขาเข้ามาก่อเหตุเมื่อตอนประมาณสี่ทุ่มของเมื่อวันที่เจ็ดมีนา
ดูสิคุณแต่งตัวนี่คือแบบปิดบังอำพรางสวมหมวกใส่ถุงมือรู้มุมกล้องด้วยนะ
พอเจอกล้องวงจรปิดพยายามเดินหันหลังให้กล้องอะแล้วก็มาขโมยเงินที่ญาติโยมอะ
มาทำบุญสร้างอุโบสถ ซึ่งมันมีแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยก็น่าจะสักพันกว่าบาทเนี่ยแหละ
เสียบเอาไว้บนต้นเงินผ้าป่าไงทีนี้เจ้าอาวาสเขาบอกว่าเท่าที่ดูนะ
น่าจะเป็นคนร้ายในพื้นที่เพราะว่ามันรู้ทิศทางว่าจะหนีไปตรงไหน
แล้ววัดเนี่ยมีมุมไหนอะไรยังไงทีนี้ท่านเจ้าอาวาสก็ตัดเพาะแล้วก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าถ้าเกิดย้อนไปนะตอนนั้นน่ะปีหกหนึ่งคนร้ายก็มาแบบนี้เหมือนกัน
งัดเงินในตู้บริจาคเนี่ยได้เงินไปพันกว่าบาท
รอบสองก็มาอีกมาอีกมายกตู้บริจาคเนี่ยหนีไปได้เงินสองพันกว่าบาท

ทางวัดนี่อุตส่าห์ออกแบบตู้บริจาคเป็นรูปเนรแบบเมื่อกี้นะ
ใช่ค่ะเนรน้อยน่ะแล้วก็ยังมาเอาไปนะ
ฟังเจ้าอาวาสหน่อยค่ะ
บางทีบางครั้งเขาอาจจะไม่ไม่มีอยู่มีกินประมาณเนี้ย

ครั้งที่สองเนี่ยครั้งครั้งแรกพระครูไม่ได้เห็นกล้อง ไม่มี

ครั้งที่สองก็คือให้โอกาสเพราะว่าเห็นตัวแล้ว

ครั้งที่สามนี่ก็คืออาจจะเป็นภัยสังคม
ครั้งที่หนึ่งมาครั้งที่สองให้โอกาส
ครั้งที่สามไม่ได้แล้วโยมโยมเป็นภัยสังคมแล้ว
แต่สองรอบเนี่ยถือว่าท่านเจ้าอาวาสใจดีนะ
แต่ท่านเจ้าวาดบอกแบบนี้ไอ้ปีแรกที่มาน่ะรอบแรกนั่นน่ะ
คือพระครูไม่เห็นกล้องไม่มีกล้องเรื่องมันก็เงียบไปไง
พอมาครั้งที่สองก็เออคงจะคงจะให้โอกาสสักครั้งหนึ่งแล้วกัน
โอกาสไงถือว่าทำทานไป

ทีนี้ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ย
ตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเพราะว่าเอาจริงก็เห็นนะ
เห็นลักษณะท่าทางแต่อาจจะเห็นหน้าไม่ชัด

แต่น่าจะเป็นคนที่รู้ความ เคลื่อนไหว ต่างของวัดพอ สมควรเหมือนกันนะคะ But the เออนะฮะอะ
มีภาพวงจรปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
คงไม่ยากต่อการทำงานของตำรวจครับ